คุณผู้ชมค่ะพูดถึงนักร้องสายบุญเนี่ยนะอีกหนึ่งคนที่ทำบุญบ่อยมาก
คือต้องบอกเลยนะว่าผู้สื่อข่าวของเราที่อ้อมอกอ้อมใจเห็นข่าวนี้ถึงกับตกตะลึง

เรื่องจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะคือต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะที่บันเทิงไทยรัฐนำเสนออยู่บ่อยเลยว่าพี่ฝนเนี่ยชอบทำบุญทำทานแล้วก็เดินสายมูอยู่บ่อยค่ะ
ซึ่งพี่ฝนเองนะบอกว่าพี่ทำแล้วเนี่ยมันมีความสุขมันมีความสบายใจมันเป็นเหมือนสิ่งที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ
และพอพี่ฝนพูดถึงตรงนี้นะก็บอกกับพี่อ้อมผู้สื่อข่าวของเราเลยว่าพี่เนี่ยนะมีความตั้งใจเลยว่าอยากจะโกนผมบวชศึกษาธรรม
ตอนที่ไปกราบแม่ชีบุญเรือนมาเนี่ยยิ่งอยากจะบวชแบบท่านเลยเพราะว่าอยากจะหลุดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่าง

เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่ฝนกันหน่อยค่ะ
เรามีความรู้สึกว่าเราอยากเราอยากบวชเราอยากหลุดพ้น
มันเป็นความรู้สึกตั้งใจ มันเป็นความรู้สึกตั้งใจ
ก็อยากอธิษฐานว่าถ้าเกิดชาตินี้ยังไม่หลุดพ้นชาติหน้าก็ขอเกิดใต้ร่ม พระพุทธศาสนาอีกนะอะไรประมาณนี้
หรือว่าถ้าจะให้ดีก็เกิดเป็นผู้ชายให้ได้บวชได้อะไรอย่างนี้ ตั้งใจเนาะ ใช่เป็นความตั้งใจของพี่ฝนแต่เอาจริงๆนะคุณผู้ชมพี่ฝนเนี่ยหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลอยู่ตลอดเราเนี่ยอ่านข่าวพี่ฝนไปทำบุญมาทั่วทุกที่แล้วนะ เนาะนะคะคิดดีพูดดีทำดีคุณผู้ชมค่ะรับรองว่ามีคนสนับสนุนแน่นอนมี